คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องสถานการณ์ฝุ่นกันบ้างกันแล้วกันนะครับ
อีกไม่นานก็กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวและเห็นด้านหลังของเราไหมฮะ

ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าฝนจะตกหรือเปล่า
แถบนู้นไกลพอมองออกไปมันดูมืด
แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ฝนครับน่าจะเป็นฝุ่นฮะ
และล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ไปแถวย่านอโศกเนี่ย
เช้าวันนี้ครับก็ขอเช็คอีกทีเพื่อความชัวร์เพื่อความมั่นใจ
ล่าสุดเมื่อตอนช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงเนี่ยนะฮะ
ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศที่เริ่มจะมีผลกระทบต่อสุขภาพ
นี่ไงคุณผู้ชมดูสิคือวิงที่ขึ้นอยู่ข้างจอเนี่ยนะคะ
สีเหลืองสีส้มสีเหลืองในปานกลางแหละ
พอส้มปั๊บเริ่มส่งผลกระทบกับสุขภาพหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ใครอยู่เขตไหนยังไงลองดูหน้าจอได้เลยนะคะ
สุดนะครับศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ดูภาพใหญ่ก่อนทั้งประเทศนะครับเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยเป็นยังไง
ภาคอีสานครับเกินค่ามาตรฐานมา ห้า พื้นที่สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าภาคอีสานนะครับ ภาคกลางและภาคตะวันตกเกินค่ามาตรฐาน สาม พื้นที่
ดังนั้นตอนนี้ที่ดูจะน่าเป็นห่วงหน่อยก็จะมีโซนภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันตกนะฮะ
เจาะลึกในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
สถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษร่วมกับกทมพบค่าเกินมาตรฐาน ยี่สิบห้า พื้นที่
โดยวัดตัวเลขได้ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถึง ห้าสิบสามจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เช่น ย่านบางขุนเทียน จตุจักร สายไหม บึงกุ่ม ประเวศ ลาดกระบัง
วังทองหลาง สัมพันธวงศ์ บางรักนะฮะ สาทร รวมทั้งบางนา
ผมเช็คล่าสุดตอนนี้เลยก็แล้วกันครับ

ตัวเลขล่าสุดเขตจตุจักรเนี่ย เมื่อกี้ยังเจ็ดสิบกว่า
ก็ถือว่าอยู่ในโซนสีเหลืองนะครับ
ตอนนี้นะจุดที่เราสามคนนั่งอ่านข่าวกันอยู่เนี่ยนะฮะ

ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นปีนะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์

หรือสีเหลืองไปจนถึงระดับสีส้มที่เริ่มส่งผลต่อสุขภาพ

เช่นนครพนมมุกดาหารยะโสธรหนองคายอุบลราชธานี
โดยสามารถเช็คคุณภาพอากาศได้นะครับ
ผ่านแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย หรือ Facebook
ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ

ตอนนี้สิ่งสำคัญหน้ากากอนามัย

จากป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้แล้วนะฮะ
สถานการณ์เชื้อโรคไวรัสอะไรต่าง

ที่สำคัญครับการแก้ไขปัญหาป้องกันฝุ่น
ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำควบคู่ไปกับ

ก็คือการหันกลับมาใส่ใจแล้วก็ดูแล

ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่
ส่งผลต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคน

เริ่มต้นด้วยตัวเราตั้งแต่วันนี้